ทำพิธีที่เกี่ยวข้องกับช้างครับ
งานนี้งานใหญ่งานช้างจริงๆที่วัดป่าอาเจียงนะครับที่บ้านหนองบัวตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ค่ะ

ชาวบ้านที่เขาเลี้ยงช้างนับหลายร้อยคนเนี่ย
มาร่วมพิธีพิธีเส้นไหว้สารประกำช้าง
ถือว่าเป็นการประกอบพิธีเส้นไหว้สารประกำช้างที่ใหญ่ที่สุด

จัดใหญ่แบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ
ซึ่งแต่ละครอบครัวเขาจะนำเครื่องเส้นไหว้อย่างเช่น
หัวหมูไก่ต้มขนมน้ำหวานสุราปลาปิ้งอาหารคาวหวานผลไม้พร้อมด้วยดอกไม้ทูบเทียน
มาร่วมกันทำพิธีบวงสวงเส้นไหว้
พระครูประกรรมหรือเชือกประกรรมนั่นเอง
ที่อยู่ภายในสารประกำช้าง
ชาวบ้านถือว่าเป็นเครื่องรางอันศักดิ์สิทธิ์นะ
และเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจของคนเลี้ยงช้างนั่นเองนะครับ
เชื่อกันว่าหากได้มาบวงสวงประกำช้าง
กิจการการงานต่างก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเอง
ทางพระครูดรสมุหารปัญญาธโรเจ้าอาวาสวัดท่านกล่าวว่า

ชาวบ้านที่เลี้ยงช้างได้ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานแล้วญาติโยมเอ้ยและคาดว่าในอนาคตชาวบ้านที่นับถือพระครูประกรรมเนี่ยจะมาร่วมกันทำพิธีที่วัดแห่งนี้และที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์รวม
ของคนเลี้ยงช้างจากทั่วประเทศ
รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างกัมพูชาฮะ
และชาวบ้านที่นี่เขามีการทำพิธีสำคัญของคนเชื้อสายกุย
อีกพิธีกรรมเขาเรียกว่าพิธีรำแกนมอ
ก็จะมีการรำเข้าทรงเพื่อบูชาพระครูประกำช้าง
ซึ่งผู้รำเนี่ยจะมีอาการเหมือนถูก
มีบางสิ่งบางอย่างแฝงร่างนะ
พอรำไปสักพักก็จะหยุดรำคล้ายกับว่าวิญญาณออกจากร่างไปแล้ว

สักพักก็จะหยุดรำก็คือเหมือนประมาณว่าเสร็จสิ้นพิธีกรรมอะไรแบบนี้
ทั้งหมดทั้งมวลดูแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนะ
และผมว่ามันเป็นการสืบสารเรื่องของประเพณี
ตั้งแต่สมัยโบราณและยังเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ด้วย
ระหว่างชาวไทยกับคนที่เขาแบบว่าเป็นชาวต่างชาติอย่างกัมพูชา
ที่เหมือนเป็นเพื่อนบ้านกันที่มีขนบธรรมเนียมประเพณีคล้ายกัน

ก็เป็นการสืบสารขนบวัฒนธรรมประเพณีว่ากันไปแบบนี้เล่าสู่กันฟัง